กรณีที่แม่ค้าที่ตลาดมาลินป่าตองภูเก็ตเนี่ยนะคะ ออกมาร้องเรียน

แต่ว่าเป็นฝ่ายของคุณแม่ที่ถูกออกไปจากตลาด
เราก็ยังสงสัยอยู่เลยเอ๊ะทำไมอะไรแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางตลาดมารินพลาซ่าป่าตองเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
บอกว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งจะเป็นยังไงติดตามกันค่ะ
ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ โทรศัพท์ไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่
ของตลาดมาลินพลาซ่าป่าตองจังหวัดภูเก็ตเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
หลังจากที่มีลูกสาวของแม่ค้าอาหารตามสั่งตลาดมาลินพลาซ่าป่าตอง
มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของตลาดได้ชี้แจงว่าหลังเกิดเหตุ
ดำเนินการตามกฎระเบียบของตลาดที่เคยแจ้งเป็นเอกสารให้กับผู้ค้า
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาแล้วคือถ้ามีการทะเลาะวิวาท
ไม่ว่ากรณีใดๆต้องถูกยึดล็อกขายทั้งสองฝ่ายนะคะ
และในกรณีนี้เนี่ยทางตลาดได้ดำเนินการยึดล็อกของผู้เสียหาย
แล้วก็คู่กรณีไปคนละหนึ่งล็อกทำให้แม่ค้าคู่กรณีเดิม
ตอนแรกเนี่ยเขามีอยู่สามล็อก เหลืออยู่สองล็อก
ส่วนแม่ค้าผู้เสียหายเดิมมีสองล็อกก็ยังคงเหลืออีกหนึ่งล็อก
แต่ว่าต่อมาค่ะแม่ค้าผู้เสียหายได้มาแจ้งว่า

เนื่องจากมีปัญหากับแม่ค้าในตลาดเดียวกัน
ก็เลยนำหนึ่งล็อกที่เหลือไปเซ้งขายต่อกับแม่ค้าในตลาดเอง
ส่วนในกรณีล็อกแรกของแม่ค้าที่ถูกยึดไปเนี่ย
ทางตลาดได้ส่งหนังสือแล้วก็ไลน์เป็นลายลักษณอักษร
แจ้งให้ทางแม่ค้ามารับเงินคืนแล้ว
แต่ว่าทางแม่ค้าไม่เคยมาขอรับเงินคืนเลย
แต่กลับไปร้องเรียนในโซเชียลว่าทางตลาดไม่ให้ความเป็นธรรมค่ะ
ก็เลยอยากจะชี้แจงนะคะว่าทางตลาดไม่ได้กลั่นแกล้ง
เพียงแต่ดำเนินการตามกฎระเบียบของตลาดก็เท่านั้นเองค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางตลาดมาลินพลาซ่าป่าตอง
ให้ทนายความส่งหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงกับสื่ออีกครั้งหนึ่ง
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ